ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถ
รับชมได้ทุกวัย
ประวัติไหน

For perfection. แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ ไอเอพิสดาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง ตายต้องบอกเลยพี่รอวันนี้มานาน
เลยนะ รอดูว่าผู้ชายในฝันคนที่สองของเราจะเป็นใคร No no no no no no คุณ
ค่ะ คุณพี่จะพูดว่าของคุณพี่ไม่ได้นะคะ เอาก็ทำไมก็เราฝันของเรา ไม่ได้ค่ะใคร

ทำการบ้านมาแล้วรู้เลยว่าเขาเป็นใคร

จะไม่รู้ได้ยังไงพี่กาวนี่แซ่บนะ

พี่กาวชอบร้อง แบบร้อง แต่ไม่ใช่เงียบเงียบหยุดเถียงกัน

เดี๋ยวรอเข้ามาแล้วถามเขาดีกว่าว่าเหงือกหรือกรามเขาแข็งแรงไหม

หยุดสักทีได้ไหม

บอกได้เลยว่าเป็นนักร้องขวัญใจสาวทั่วประเทศ

ปล่อยออกมากี่เพลงกี่ซิงเกิลก็โด่งดังทุกเพลง

ทะลุร้อยล้านวิวไปแล้ว
วันนี้สามแม่บ้านเลยขอฉกตัวมาล้วงลึกทุกเรื่องราว
ให้แฟนๆได้รู้จักเขามากขึ้น
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับนะคะน้องเป้วงไม้เข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันค่ะ

คำถามค้างคาใจทั้งกับสองสาวนี้
แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะว่า

คืออย่างนี้มันเลือกยากอะนะทั้งคู่ได้
แต่คนนึงอะนะเลือกได้เลยแต่อีกคนต้องดิวกับสามีเขา

แฟชั่นใจกว้าง

ค่ะเพลงอะไรบ้าง เฮ้ยขี้เก๊ก เฮ้ย หนึ่งขี้เก๊ก ฟอร์มจัด เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอะ หัวเราะหัวเราะเป็นแล้วเรา ไม่ไม่
จริงคือถ้าถ้าเราไม่รู้จักเนี่ยครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะวางตัวยังไงเหมือนเหมือนอย่าง

ไม่มีสาว บอกสมมุติที่มาเคยคบ

คุณหรือเคยคุยเป็นเพื่อนสนิทอะไรก็ได้ เป็นตัวตนของคุณสักสามข้อ เขาพูดถึงคุณอะ เฮ้ยเป้เธอเนี่ยจุดๆๆนะ ผมเป็นคนผมเป็นคนรักสัตว์
ครับ ข้อหนึ่งคือเป้คุณเป็นคนรักสัตว์ ผมเป็นคนชอบชอบชอบหมาชอบแมวมาก
อุ้ยบ้านพี่พี่อ๋อมมีแมวห้าสิบตัว

ผัวเขาเป็นคนให้อาหาร

วแบบแถวบ้านนี่คือแบบเก็บทุกร้าน หรอมาเก็บ

แถววังหิน โอ้ยวังหิน เขาเผาผลาญดีมาก
เลยเพราะเขาตัวบางมากเลยอะ เขาตัวสูง ชอบทานตอนดึกๆอะไร

ชอบไปทะเลแนวไหนคะไปเกาะทางใต้
หรือว่าเออเราจะไปต่างประเทศ ใช่ครับจริงๆ

อ๋อ หลีเป๊ะ อ๋อพี่กาวก็อยาก ไปพอดี เลย เคยไปเคยไป เคยไปแล้วไปกับพี่กาว
แล้วกัน เออ เคยไปแล้วเคยไปแล้ว เออ ได้ข่าวว่าดีมาก เรายังไม่เคยไปเราอยากไป พี่ไปถ่ายแบบไปทำอะไรเหรอ อ๋อไปถ่ายแบบกัน แบบอะไร แต่ของฉันไม่ได้พิมพ์นะของฉันไม่ได้พิมพ์ ถ่ายไว้ดูเอง สันปกเหรอ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนพูดถึงเป้วงไม้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือทรงผม

แล้วก็ส่วนใหญ่มันลายเหล่านี้มักจะมาจากพวกรอยสัก

แต่แต่อย่างวันนี้มันจะธรรมดาหน่อยวันนี้จะเป็นแค่สามเหลี่ยมครับ

ไม่ธรรมดานะข้างๆเขาก็มี detail เขานะ แล้วแล้วทุกครั้งเราเป็นคนดีไซน์เองหรือว่าช่างตัดผมเป็นคนดีไซน์ให้ พอไปเจอแบบพวกนิตยสารสักอะครับก็จะแบบถ่ายรูปมา

แล้วจะแคปมาแล้วก็แบบ ใช่ อยากแบบนี้แบบนั้น ไม่แล้วช่างผมปกติเขาทำเป็นอยู่แล้ว หรือว่าเขาต้องหัดเพื่อคุณ อันนี้คือเราเราไปใน

คัสของพี่เวย์ครับ ของพี่เวย์ โอ้ยเป็นมีสไตล์มากๆเลยอะถามตรงๆเลยว่ามีแฟนหรือยัง ตรงเลย โอ้ยตรงไหมเนี่ยตรงไปไหม อ้าวจริงมีหรือยัง มีหรือยัง ยังไม่มีเธอ เอาเอานอกหน้าไปเหรอ อ๋อแต่เขาคงไม่ชอบผู้หญิงกระจก ไม่มีครับ ไม่มีจริง ไม่มีครับ ไม่ ได้
ตักแต๊กก็แก๊ก ชอบ อ๋อเหรอ ชอบชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะ
เป็นคนชอบผู้หญิงแต่งตัวเก่งหน่อย ชอบพี่กาวแต่งตัวเก่งมากเลยนะจริง อันนั้นเขาคิดของเขาเอง แล้วไงต่อแล้วไงต่อ เป็นคนชอบเป็นคนชอบ
หญิงที่ดูแลตัวเองครับ โอ้ยดูแลตัวเอง ดูเล็บดูเล็บก่อนดูเล็บก่อน ไม่ใช่แค่ดู
ตัวเองนะดูแลไปถึงพ่อแม่ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วดูแลไปถึงลูกตัวเองด้วยนะดูแลได้หมดเลยมีกำลัง ดูแลตัวเอง แล้วอะไรอีกคะ ดูแลตัวเอง
ชอบเข้าสังคมเลยคือเราเราเรา
ที่แบบเราเป็นคนที่แบบมีมีสังคมเยอะอยู่แล้วเวลาออก

บางคนเขาไม่ชอบนะผู้หญิงเที่ยวแบบออกไป

ไม่มีปัญหานะครับว่าเราเราก็เป็นคนที่แบบ
ไม่ต้องแบบอธิบายอะไรมาก ไม่ไม่ไม่น่า

ยอมเป็นย่าอ่อนให้หญิงแก่กินไหมจ๊ะ

เขาเป็นคนที่จะดูแลถังออกซิเจนให้ฉัน
สนุกขนาดนี้ช่วงหน้าค่ะกลับมากับผู้ชายในฝันกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ